คุณผู้ชมครับในช่วงแรกแบบนี้นะ
ข่าวของการเลือกตั้งกำลังมาแรง
ก็เลยพาไปส่องในโซเชียลกันหน่อยนะคะ
มีการหาสงหาเสียงอะไรกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
ไม่รู้นี่เขาเปิดให้หาเสียงแล้วเหรอ จริงดิ

เอ๊ะ เขามาหาเสียงกันหรือว่ามาทำอะไรกันแน่

นี่เขาให้จับสลากหมายเลขเบอร์กันแล้วเหรอ?

แล้วนี่ก็ปลดล็อกวิศวกรโยธา

ที่คุณเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ภาพการหาเสียง

แต่ว่าเป็นภาพการฉลองรับปริญญาของ

ทำเซอร์ไพรส์กันไปเลยข้อความก็ลักษณะแบบว่าอย่างที่คุณชนะบอก
ปลดล็อกวิศวกรรมโยธาเรียนจริงจบจริงแปดปีที่รอคอย

ตอนนี้เพื่อนที่จบไปเป็นอาจารย์สอนเขาอีกทีหนึ่งนะคะ คือ
คือวิศวกรวิศวกรรมเนี่ยนะ
ยากนะคุณนะ ยากนะ ก็ยากอยู่
คือปกติเขาก็เรียนกันสี่ปีถูกไหม ใช่อันนี้เพิ่มไปไง
คือต้องแบบศึกษาอย่างเข้มข้น ถูกต้อง
คือเรื่องราวนี้นะคะถูกแชร์มาจากเฟซบุ๊คของคุณฝลนฝน
เขาร่วมกันทำเซอร์ไพรส์เพื่อนนะคะ
ไอเดียนี้เนี่ยก็คือเจ้าของบัณฑิตน่ะอ่า
บัณฑิตก็คือคุณสิริกรถนอมทรัพย์
เรียนมาด้วยการตั้งใจเรียนมากเลยเรียนมาแปดปี

กลุ่มเพื่อนก็เลยอยากจะให้กำลังใจแล้วก็ให้ของขวัญ
ด้วยการทำรถแห่ฉลองรับปริญญาไปรับถึงที่เลยนะ
แล้วก็แห่มารอบๆงานแบบนี้แหละค่ะ โอ้โห
บางคนคิดว่ามาหาเสียงจริง
มันช่างเป็นแปดปีที่รอคอยแล้วก็

ใช่ค่ะคือบัณฑิตเนี่ยจำเลย

แต่ว่าจริงก็อยากจะบอกคุณผู้ชมแหละว่า
การเรียนเนี่ยมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะเรียนกี่ปีถูกไหม
แต่ว่าเรียนจบมาได้เนี่ยมันก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจทั้ง
ต่อครอบครัวรวมไปถึงเพื่อนก็มีความสุขภาคภูมิใจไปด้วยกัน
เป็นอีกหนึ่งความทรงจำแล้วกันที่จะจดจำไป
ผมว่าเราควรจะปรบมือให้กำลังใจเขานะอย่างน้อยเขาก็เรียนจบแล้วนะ ค่ะสุดยอดนะ
มันไม่ได้สายเกินไปมันไม่มีอะไรช้าเกินไปหรอก
ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเรียน ถูก

แต่ถ้าตื่นมาสายแล้วเออไม่ไปดีกว่า

ไปโดดลงโดดเรียนอยู่แหมจะตื่นไม่ทันแล้วก็ไม่ไปเรียน

ยินดีด้วยกับบัณฑิตป้ายแดงนะคะ